ดูเรื่องนี้กันหน่อยเดี๋ยวจะพาลงใต้ไปนคร
เขาบอกว่ามีงานยิ่งใหญ่ที่นั่นครับ
ไปที่นี่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้ว
น่าจะพอนึกออกเนาะคุณผู้ชมเนาะ
วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร

คุณสะซี คุณอ๋อแล้วคุณอ๋อแล้ว
นี่ไงนี่ไง มือปราบมือปราบ ครับคุณผู้ชมครับ
คุณพันรักราชเดชไง
มาพร้อมกับชาวบ้านนะฮะมาร่วมกันประกอบพิธีเททองรูปหล่อ

ใช่แล้วล่ะครับคุณพันธรักษ์ราชเดชนะครับ
และวัตถุมงคลรุ่นพยักษ์ทักษิณ

ฟังชื่อแล้วก็เข้มขลังมาก
มีโอกาสอยากจะมีเอาไว้บูชาอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เขาบอกว่าขุนพันธ์น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะ

นี่เป็นมือปราบคนสำคัญเป็นนายตำรวจที่มีความสามารถ
ในการปราบผู้ร้ายคนสำคัญของจังหวัดพัทธลุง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
อยู่เหมือนกันนะวัดเขาอ้อนะครับทางด้านนายณสันนะฮะ บอกอย่างนี้ว่านี่การทำพิธีเททองรูปเหมือนขุนพันธ์เนี่ยนะฮะเป็นพิธีโบราณและมีพิธีสวดเจริญ
พุทธมนต์และพิธีขุนศรีพึ่งขุนพันธ์อีกด้วยและมีพิธีเททองหล่อขุนพันธ์ซึ่งมีพระครูชั้นสูงจากหลายวัดห้วยเตงมาร่วมพิธีตามวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อสร้างโบสถ์
แล้วก็สำนักปฏิบัติธรรมวัดห้วยเตงนะครับ

โรงเรียนวัดทางขึ้นอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
เรียกได้ว่าได้ร่วมกันทำบุญแล้วก็ได้วัตถุมงคลกลับไปนั่นเองนะครับ
ในช่วงของการประกอบพิธีเนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกน่ะ
พายุกระนำอย่างแรง
จนกระทั่งสักบ่ายสองยี่สิบเก้านาที
ซึ่งเป็นเลิกทำพิธีบวงสวง

เหมือนเห็ดเหมือนเห็ดคุณตะกี้เลย

ลมมันเป่าหูมีแต่เห็ดเป่าฮื้อน้องใบตอง
อย่างนี้ฮะเขาบอกว่าสร้างความแปลกใจให้กับผู้ร่วมพิธี
เพราะเมื่อถึงเลิกพิธีแล้วเนี่ย

จากที่เห็นเนี่ยมีทั้งฝนโปรยปลายลงมานะ

ไม่มีทั้งฝนไม่มีทั้งพายุเลยล่ะครับ
ก็ทำให้พิธีเนี่ยได้ทำการประกอบไปอย่างราบรื่นนั่นเอง
และผู้ที่มาร่วมพิธียังเชื่อว่าฝนที่ตกแบบปล่อยเนี่ยนะ
ไม่ได้ตกมาเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันเหมือนเป็นน้ำมนต์ฮะ
น้ำมนต์ที่เทวดาประพรมมาให้จากบนท้องฟ้า
ว่ากันว่าสวงสวรรค์เลยนะงานนี้
เรียบร้อยฮะหลังจากเสร็จพิธีแล้วเนี่ย
ก็มีการแบบว่าให้ร่วมทำบุญเนอะ
แล้วใครที่สนใจก็ไปเช่าบูชาวัตถุมงคลที่นี่กันได้ครับ
จ้าเป็นความเชื่อว่ากันไปเนาะไปที่